เพราะว่าตอนนี้ยังมีคำเตือนเรื่องของคลื่นลมแรงอยู่

เราก็เป็นห่วงเพราะว่าเกิดอุบัติเหตุใหญ่ไป
แล้วก็สูญเสียนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติในบ้านเรา

ไปที่จังหวัดนครปฐมนะครับมีศิลปินอิสระ
เขาบอกว่าทยอยปั้นหุ่นที่ว่าเป็นบุคคลต่าง
ยอยปั้นเนี่ยครับภาพแบบนี้นะครับหุ่นแบบนี้เลยนะครับ
เพราะว่าเป็นหุ่นปั้นรูปเห็นไหม

คนนี้ก็คือนี่แหละครับฮีโร่ที่เป็นซิลไง
จ่าแซมนะครับจ่าเอกสมานของเรานี่แหละครับผม
ใช่ที่เป็นรูปนั่งนะที่ชูมือซ้าย
จ่าแซมนะฮะ ครับ ใช่ครับ และอีกเนี่ยครับเดี๋ยวจะดูว่า
ที่ออกจากถ้ำหลวงจังหวัดเชียงรายเกิดจากฝีมือของนายกิษณะนาภูลผล
นายกฤษณะบอกว่าต้องการบันทึกเหตุการณ์ครั้งนี้ไว้เป็นความทรงจำที่ได้เห็นคนไทยร่วมแรงร่วมใจกันโดยไม่มีเงื่อนไข
จึงอยากปั้นรูปปั้นออกมาหลายชุดเพื่อเชิดชูบุคคลผู้เสียสละ
โดยขณะนี้ปั้นหุ่นเสร็จแล้วสี่รูป ประกอบด้วยพระครูบาบุญชุ่มแห่งวัดพระธาตุดอนเรืองเมืองพงรัชฉานนะครับ ครับ
แล้วก็นายนรงศักดิ์โอสธนากรอดีตผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงราย
แล้วก็จ่าเอกสมานกุนันหรือว่าจ่าแซม นักทำลายใต้น้ำจู่โจม
ซึ่งถือว่าเป็นผู้ปิดทองหลังพระครับ

ที่ปั้นทั้งหมดนี้นายกิจสนะยังมีแนวคิดจะหล่อเป็นโลหะ
แล้วนำมาจัดแสดงในเกลาลีของตัวเองนะครับ
ในอนาคตด้วยเพื่อหวังเป็นอนุสรณ์เตือนใจให้ผู้คนได้รำลึกถึงเหตุการณ์ครั้งสำคัญ
คนไทยและคนต่างชาติร่วมแรงร่วมใจช่วยกันโดยไม่หวังผลตอบแทน
รวมถึงคนในชาติไม่ทอดทิ้งกันแม้ในยามวิกฤตแบบนี้นะครับ
ทำให้รู้ว่าความช่วยเหลือเกื้อกูลกัน
ยังอยู่ในจิตสำนึกของคนไทยทุกคนครับ
ก็เป็นเรื่องที่มีการพูดคุยกันอยู่นะครับ
เกี่ยวกับเรื่องของการสร้างอนุสรสถานรำลึก
เรื่องของการจัดพิพิธภัณฑ์นะฮะ
ก็ต้องวางแนวทางกันต่อในอนาคตนะครับ
แต่ว่าเรื่องนี้ก็ถือว่าเป็นบันทึกประวัติศาสตร์
ของไทยและก็ของโลกเลยนะ